แต่ว่าทีนี้ค่ะทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย
ก็เลยต้องมีการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ

ช่วงที่มีการนัดพบปะหารือพูดคุย
คือคุยกันไม่นานประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้นะคะ
คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพัก
คุณพิจารณ์ชาวพัฒนภงรองหัวหน้าพัก
ก็ไปคุยกับคณะเจรจาของเพื่อไทยเราขึ้นให้หน้าจอเลยค่ะ
ก้าวไกลมากันสามเพื่อไทยอีกสามนะคะ
เพื่อไทยก็คือมีในแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพัก
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
คุณประเสริฐจันทรโรงทองเลขาธิการพรรค
อย่างที่บอกใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
แล้วก็กลับไปเข้าร่วมประชุมกันในส่วนของพักก้าวไกล
คุณชัยธวัฒน์ให้สัมภาษณ์ว่า
มาหารือเกี่ยวกับสถานการณ์การโหวตนายกครั้งหน้า
ยังไม่ได้เคาะนะคะจะเสนอชื่อใคร
หลังจากนี้พักก้าวไกลจะไปคุยกันก่อน

แล้วก็จะนัดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง

ที่พักเก้าไกลคุณชัยธวัฒน์บอกว่า
การประชุมในส่วนของพักในวันนี้
ก็เป็นการหารือสมาชิกพักตามปกตินะคะ
วาระหลักก็คือการเสนอชื่อคุณพิธา
ซ้ำในการโหวตนายกรัฐมนตรี
ว่าจริงแล้วมันไม่ได้ถึงขั้นปิดประตูตายโหวตไม่ได้เลยนะคะ
คือก้าวไกลเขามองว่าจริงแล้วมันก็ซ้ำได้นี่
ถ้ามีเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลง
เพราะมันเป็นข้อยกเว้นของข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด อยู่แล้ว
ว่าประธานสภาสามารถใช้ดุลยพินิษฐ์ได้
ถ้าหากมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป
ดังนั้นถ้าเหตุการณ์มันเปลี่ยนมีอะไรเปลี่ยน

คือเขาก็มองไปในลักษณะแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยก็ไปคุยประเมินสถานการณ์กับเพื่อไทย

แปดพรรคเนี่ยค่ะยังพยายามเดินหน้าจับมือกันไปให้ได้

แต่การทำงานมันเวลาจำกัดพอสมควรนะคะ
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป
เดี๋ยวหารือกันก่อนว่าจะเป็นเพื่อไทยเป็นแกนนำไปเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวทางกรรมการบริหารพักเก้าไกลเขาประชุมหารือกันก่อนด้วยนะคะ
ส่วนแนวโน้ม ครั้งหน้า จะพลิกไปเป็นเพื่อไทยมากน้อยขนาดไหน
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าก็คุณพิธาเคยแถลงเอาไว้แล้วนี่
ว่าถ้าประเมินแล้วโอกาสของก้าวไกลมันไม่ได้จริง
ก็ต้องเปิดโอกาสให้กับประเทศ
แต่ก็อยู่บนกรอบก็คือแปดพักนี่แหละ
แต่ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันยังไม่ได้สรุปอะไรนะคะ

ส่วนกระแสที่บอกว่าโอ้โหมันถึงจุดที่
ก้าวไกลต้องถอยไปเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่า
แล้วไอ้การถอยของก้าวไกลมันมีสองอย่าง
ก้าวไกลถอยด้วยตัวเองหรือก้าวไกลถูกผลักออกไปให้เป็นฝ่ายค้าน
ประเด็นที่ก้าวไกลจะไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
คุณชัยธวัฒน์ว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ คุณเศรษฐาบอกว่าในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้แกบอกว่าไม่เอามหนึ่งหนึ่งสองอันนี้พี่มองว่ายังไงบ้าง อ๋อยังไม่ได้จริงๆยังไม่ได้คุยกันกันเลยนะครับเรื่องนี้ เริ่มเติมไหม เนาะเพราะว่ายังไม่ยังยังยังยังไม่มีข้อสรุปอะไรเราก็ยังมองว่าคำตอบที่ดีที่สุด นะครับสำหรับ
ก็คือ เกิดการพลิกคั่วรัฐบาลจากจากสมัยที่แล้ว
แล้วก็ประชาชนก็ได้แสดงออกไปชัดเจนแล้ว
ว่าต้องการให้พักเก้าไกลพักเพื่อไทย
ขึ้นมาเป็นรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศ
ครับก็คงทำให้ดีที่สุด